หลายคนก่อนหน้านี้จับจ้องไปที่คุณบินแล้วก็คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
ว่าทั้งสองท่านมีความคิดเห็นอย่างไร
ท้ายที่สุดทั้งสองคนออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมแล้วนะ
ฟังเสียงของคุณบินกับคุณเอกพันธ์กันซะหน่อยฮะ
มันเหนื่อยใจเหนื่อยใจบางทีเรื่องเกี่ยวกับ หยุมหยิมเรื่องนู้นเรื่องนี้
เรื่องบ้านเมืองเรื่อง อันนู้นเนี่ยมันเหนื่อยตรงเนี้ยมันเหนื่อย
แต่เราพยายามที่ว่าเราคือคนไทยประชาชนคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเหนื่อยที่สุดคือผมต้องต่อต้านไอ้พวกที่จะล้มล้างสถาบัน
ผมจะต้องผมเหนื่อยตรงนี้ผมจะต่อต้านกับพวกนี้นะครับ
ผมไม่ยุ่งเรื่องการเมืองผมบอกเลยผมจะไม่ยุ่งเรื่องการเมือง
แต่ผมจะต่อต้านไอ้พวกนี้ จาบจ้วงพวกที่โอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้ จาบจ้วงทั้งหลาย
ไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวมึงคอยดูนะอันนี้ผมเหนื่อยตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ
ผมสู้ทุกอย่างเพราะเรื่องการเมืองผมไม่ยุ่งเกี่ยว
ผมไม่เคยยุ่งเรื่องเกี่ยวกับการเมือง แต่สถาบันอย่าอย่าได้มาแตะของผมแล้วกันทั้งมัน
คือเวลาพี่ท็อปพี่ไทยเขาออกมาพูดหลายคนก็ฟังนะคุณนะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณท็อปคุณไทยเขาไม่เคยแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเรื่องของการชุมนุม
นักข่าวก็เคยแซะเคยถามแล้วทั้งสองคนนะฮะ
มีความคิดเห็นอย่างไรต่อสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้
ท้ายที่สุดเมื่อวานออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะครับ
โดยยืนยันไม่เคยต่อต้านกลุ่มนักศึกษาที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเปลี่ยนแปลง
หรือการขอให้นายกรัฐมนตรีลาออก
แต่ว่าคุณท็อปหรือคุณบินบอกว่าแค่ไม่เห็นด้วยกับการจาบจ้วงสถาบัน
และไม่ได้เพิ่งรู้สึกจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
แต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นมานานแล้ว
เพราะมองว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
สถาบันควรที่จะยืนหยัดคู่กับคนไทยนะครับ
แล้วก็คุณท็อปคุณไทยบอกว่าเราสองคนไม่เคยต่อต้านนักศึกษาที่ออกมา
นุมเรียกร้องประชาธิปไตยเลย
แต่เมื่อมีคนที่ก้าวล้ำล่วงเกินจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์
ตรงนี้แหละเราสองพี่น้องไม่เห็นด้วยนะครับ
ขอเรียกร้องข้อเรียกร้องของคุณสิบข้อมันอาจจะเป็นไปไม่ได้
คุณอย่าท้าทายคนที่เป็นพลังเงียบคุณอย่าท้าทายคนที่รักสถาบัน
แล้วก็เขาบอกว่ายังมีพลังเงียบอีกหลายสิบล้านคนที่พร้อมจะออกมา

แล้วก็นักข่าวก็ถามพี่บิน พี่เอกพันธ์นะครับ
พอออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้แล้วไม่กลัวเรื่องผลกระทบที่จะตามมาเหรอ
คือคุณบินเขาบอกว่าผมไม่กลัวไม่เคยคิดเรื่องนี้อยู่แล้ว
เพราะงานของผมคือหัวใจของประชาชน
การที่ผมออกไปช่วยเหลือพี่น้องได้รับความเดือดร้อน
ผมไม่จำเป็นให้ต้องหางานละครเล่น
เพราะฉะนั้นอย่าอันทภาณกับคนที่เห็นต่าง
โดยเฉพาะกลุ่มเกลียนคีย์บอร์ดที่รุนแรงนะครับ
เกลียนคีย์บอร์ดบอกว่าจะไม่มาช่วยบริจาคไม่มาช่วยทางผม
คุณบินบอกงั้นก็ไม่ต้องช่วยนะฮะ
แล้วก็ผมก็ยังทำงานเพื่อประชาชนต่อไป
นี่คือสิ่งที่พี่บินกับพี่เอกพันธ์เขาให้สัมภาษณ์นะ
คุณแจ๊กกะรีนก็ไปคุยกับพี่บินเขา
กลัวว่าพี่บินออกมาแสงความคิดเห็นแบบนี้จะมีผลกระทบหรือไม่นะครับ
พี่บินบอกไม่กลัวนะนะครับ
ทีนี้ฮะไปสำรวจตรวจสอบในโลกโซเชียล
ปรากฏว่ามีคุณปุ๋ยพรทิพย์
อดีตนางงามจักรวาลปีสาม
ไซมอน ได้โพสต์เป็นภาษาอังกฤษยาวมากเลย
เราแปลให้คุณผู้ชมฟังสรุปใจความได้ว่า
ขณะนี้หัวใจของเธอเจ็บปวดกับประเทศที่รัก
หวาดกลัวและไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้น

สิ่งที่ภาคภูมิใจและมีความสุขที่ยิ่งใหญ่
คือการได้เกิดมาในวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า

พระองค์ทรงทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อปวงชนชาวไทย
และได้ส่งต่อเกียรติยศความเคารพนับถือ
ศิลปะการทูตและความภาคภูมิใจให้กับชาติบ้านเมือง
แต่มาวันนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
แม้จะเป็นการดีที่จะตั้งคำถามถึงความอายุติธรรม

เราต้องเคารพซึ่งกันและกันอย่างไม่มีเงื่อนไข
และขอสะท้อนในสิ่งที่ปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็ก

สัญลักษณ์ที่ทำให้เรามีความเป็นไทยโดยกำเนิดคือการไหว้
จากพลังสมองและพลังของหัวใจ
บ่งบอกถึงความรักและเคารพซึ่งกันและกัน
เมื่อเรากำหมัดขึ้นไปในอากาศทำให้เกิดการต่อสู้กัน
แต่เมื่อเราแบร์มือและพนมมือสื่อสารกันด้วยความเคารพ
นี่แหละก็จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก
เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปอย่างสง่างามและมีเกียรติยศต่อไป
นี่คือคุณปุ๋ยพรทิพย์ได้โพสต์ออกมา
แล้วล่าสุดนะคะคุณนวัดอิสระไกรศิลป์ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์มิสแกรนด์
นะคะแล้วก็มิสแกรนด์ไทยแลนด์อีกหนึ่งคนก็ออกมาตอบกลับเลยใช่ไหมคะ โพสต์ว่าไง
โพสต์บอกว่าเคารพในความคิดเห็นของคุณปุ๋ยครับ
ได้อ่านที่คุณปุ๋ยให้ความเห็นเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองไทยแล้ว
ขณะนี้อยากจะชวนคุณปุ๋ยมาอยู่เมืองไทยยาวสักพัก
อาจจะเข้าใจมิติต่างมากขึ้น
เพราะเมืองไทยต่างจากอเมริกามากครับ
ที่สำคัญเมืองไทยไม่มีทุ่งลาเวนเดอร์
ก็เหมือนว่ามองโลกสวยอะไรอย่างนี้นะฮะ

หลังจากที่คุณปุ๋ยพรทิพย์ได้โพสต์ข้อความนะครับ
นักวิชาการประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโต
ผู้ลีภัยทางการเมืองในคดีหมินพระบรมเดชานุภาพ
ก็คือนายปวินชัชวานพงพันธ์
ออกมาโพสต์เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน
ข้อความนี้ก็คือตื่นเถอะคนสวย

โพสต์คอมเมนต์ตำหนิปุ๋ยพรทิพย์บอกว่า
ตื่นเถอะคนสวยตื่นขึ้นมา

รัชกาลที่เก้าสร้างความแตกแยก โตได้แล้วนะครับ
หัดอ่านให้มากกว่านี้นะฮะ

แต่ก็มีการแปลความไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็จนคุณปุ๋ยพรทิพย์เนี่ย
ตอกกลับนายปวินเหมือนกัน

ก็แปลความจากภาษาอังกฤษที่คุณปุ๋ยเขียน
เป็นบอกว่าว้าวนี่ว้าวนะฮะ
ฉันเขียนเกี่ยวกับความรักที่มีต่อแผ่นดินแม่

มันเป็นสิ่งตรงกันข้ามกับความเป็นจริง

ทำไมไม่ทำด้วยความเคารพมากกว่า

ฉันส่งความสันติความรักและความเข้าใจมาให้นะคุณ
ซึ่งข้อความดังกล่าวถูกแชร์ในโลกโซเชียล

นี่ก็ถือว่าเป็นการแสดงจุดยืนของแต่ละคนแล้วกัน
เป็นความคิดความเห็นที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับ
ความเคลื่อนไหวในหลายจังหวัดกันบ้างนะฮะ
มีการรวมตัวกันแสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบัน

ที่บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรี
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว

นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดตราด

กว่า ห้าร้อย คนแสดงพลังแสดงจุดยืน
แล้วก็ยื่นหนังสือแสดงเจตนารมณ์
ปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ

ผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

และรัชกาลที่สิบทงชาติไทย

เข้าร่วมกิจกรรมปกป้องสาบันพระมหากษัตริย์

ก็เปล่งเสียงทรงพระเจริญดัง
จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับ
ก็ถือว่าเป็นการมารวมตัวกันด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับ